คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพี่เครือจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับว่าจะได้รับทุนต่อชีวิตไปเท่าไหร่ในวันนี้มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
และกุญแจแต่ละดอกนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาทีนะฮะ
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพันบาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
เข้าใจกติกานะพี่เครือนะขอให้โชคดีนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกครับจากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งครับ
และลำบากมากค่ะ เพราะว่ายายแกทำคนเดียว
หนูเป็นห่วงยายแล้วก็สงสารยายค่ะ
ถ้าหนูไม่มียายหนูก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
หนูอยากให้ยายอยู่กับหนูนานๆค่ะหนูก็รักยายมากค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือแมวในภาพใดมีจำนวนมากที่สุด

ทำมือลูก

สามนะครับมีจำนวนมากที่สุดก็คือหกตัวด้วยกันนะครับ
วันนี้นะครับครอบครัวของพี่เครือนะครับจากปราจินบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตถูกไปแล้วหนึ่งข้อห้าพันบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงอื้ออึงนะฮะนี่ก็คือความไร้เดียงสาของเด็กเด็กนะครับ
เอามาฟังเฉลยต่อนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะฮะ
จากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลสองครับ

ขนไม้ เอาถ่านออกอยากให้ยายแกมีตังค์เยอะๆหาเงินมาเลี้ยงพวกผมครับ
ผมอยากให้ยายแข็งแรงและสบายฝันดีครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สีแดงบนทงชาติไทยหมายถึงอะไร

ถูก

เพราะว่าสีที่ถูกต้องนะฮะสีแดงบนทงชาติไทยนั่นหมายถึงชาตินั่นเองนะครับ
เอาค่อยเรียนค่อยรู้กันไปนะครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะพลาดไปหนึ่งข้อครอบครัวของพี่เครือจากปลาจีนบุรี
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ห้าพันบาทกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
หมุนโต๊ะทำไมอะ นะเราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน ค่ะ
แต่อย่าได้ลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนในข้อต่อไปนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบรรจุถ่านครับ
องร้อย บาท เผาถ่านฉันจะให้เด็กๆช่วยเอาถ่านนำออก
มาตาก น้องตาลคือพิการทางด้านสมองสติปัญญา เป็นกังวลเรื่องหลานๆจะอยู่
ยังไงเพราะว่าถ้ายายตายไปคนหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงใครจะดูแลเขา
เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันนะครับว่าพี่เครือทำได้หรือไม่ได้ครับ
เวลาไปทั้งหมดสองนาทีสิบเก้าวินาทีเท่านั้นเองนะฮะ
แหละนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพเพราะฉะนั้นวันนี้
ครอบครัวของพี่เครือนะครับจากจังหวัดปลาจินบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เหลืออีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ
ข้อสุดท้ายที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้บ้านของเรา
อยู่บ้านดูแลน้องๆแล้วก็พาน้องนอน น้องหิวข้าวก็พาน้องกินนะคะ
แม่เป็นโรคความดันค่ะแล้วเมื่อเดือนสองเดือนแม่ก็ไปตรวจเป็นโรคเบาหวานค่ะ
อยากช่วยแม่ค่ะก็คือแบบไม่อยากไม่อยากให้แม่เหนื่อยค่ะอยากช่วยแม่หาเงิน
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือน้องน้ำทิพย์ระบายสีคำว่ารักแม่ด้วยสีอะไร
ซึ่งเป็นคำตอบที่

แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

สีน้ำเงินและสีชมพูนะคะน้องฟ้า

จากปราจินบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก ดีใจ พี่เครือ ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่ อธิษฐานจิตให้ดีต้องเลือกกุญแจก่อนคนแรกที่จะมาเลือกกุญแจดอกที่หนึ่ง ค่ะ
ครับ พี่เครือค่ะ พี่เครือครับ พี่เครือจะมาคนเดียวหรือว่าจะมีสมาชิกในบ้านมาด้วยครับ คนเดียวค่ะ พี่

อกแล้วไขคนเดียวเลยนะครับ กุญแจดอกแรกพี่เครือจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
ยังเลือกได้อีกหนึ่งดอกเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งดอกพี่เครือจะเลือกดอกไหนครับ
เวลาแต่ละดอกก็คือดอกละยี่สิบวินาทีใช้เวลาให้คุ้มค่านะ
โบนัสหลังตู้รออยู่ผมขอให้โชคดีครับ

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ขอให้โชคดีนะพี่นะดีดีดีดีดีดี
ไม่ออกไม่ออกไปเลยใช่ใช่ใช่ไปเลย
ออกแล้วหนึ่งดอกมาเวลากำลังเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ขอให้โชคดีครับ

ไปเลยครับเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ออกเร็ว
เพราะฉะนั้นเรามาดูโบนัสหลังตู้พร้อมกันเลยนะ

ผมจะเลือกดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก่อนนะครับว่า
เครือจะได้โบนัสกลับไปเท่าไหร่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
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่น จะได้กลับไปบ้านอะไร ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูอีกหนึ่งตู้ที่เหลือนะครับก็คือตู้โบนัสหมายเลขสี่นะครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

เป็นไงได้ดังที่ตั้งใจไว้ไหม

ดีใจมากดีใจจริง

ตู้ที่หนึ่งนะฮะโบนัสหลังตู้นั่นก็คือ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสามนั่นก็คือ

ครอบครัวของพี่เครือจากจังหวัดปราจินบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ไม่ต้องกินผักบุ้งตลอดทุกมื้อเนาะพี่เครือเนาะ

ที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างนานาไปได้
เรามาร่วมกันมอบความรักความเมตตาให้กับครอบครัวของพี่เครือ
จากจังหวัดปลาจินไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตนะ
คือเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ถ้าเผื่อว่าใครพร้อมนะครับ
ช่วยกันสนับสนุนครอบครัวนี้เพราะว่ายังลำบากเหลือเกิน
เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวต้องดูแลเด็กในบ้านอีกหลายชีวิต
ช่วยกันต่อลมหายใจนะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมไว้ล่วงหน้าด้วย
พี่เครือค่ะวันนี้ขอบคุณขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการของเราขอให้คุณพระคุ้มครอง
และมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอบคุณมากครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
และก่อนจากกันวันนี้นะครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวพี่เครือนะครับว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไร
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
เวลาที่ไม่มีเงินติดกระเป๋าพี่เคยจะไปเก็บผักบุ้งเอาปลาร้าในหายมาต้มให้ลูกและหลานกิน
แล้วก็มองหน้าหลานที่ไม่เคยได้กินอาหารดีๆเหมือนคนอื่นเขา
สงสารเขา เพราะว่าเขาไม่ได้เคยได้กินอาหารดีๆเลย
วันนี้พี่เครือได้ทุนไปต่อชีวิตจะนำทุนนี้ไปซื้ออาหารและข้าวสารเพื่อมาให้ลูกหลานกินดีๆ
แล้วก็จะไปซ่อมซาเล้ง ซ่อมบันไดเป็นทุนการศึกษาของลูกและหลาน
รู้สึกว่าชีวิตมันเดินต่อได้ ทุกวันตื่นขึ้นมาเรายังมีลมหายใจ
เราจะได้อยู่ต่อเพื่อคนที่เรารักมันเป็นพลังบวกที่ทำให้เรามีกำลังใจในทุกวัน
ดีใจที่ได้มาเกมต่อชีวิต ทำให้พี่มีพลังกายพลังใจเพิ่ม
ที่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวผ่านวิกฤตไปได้
ขอแค่เรามองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อเราจะผ่านพ้นวิกฤตอย่างแน่นอนค่ะ
วันที่แปดผมก็ไปรับหลานจากโรงเรียนกลับบ้านเดินเข้าไปมันเซไปแถบหนึ่ง
ไปหาหมอเขามาบอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกเป็นอามพลึกอามภาษณ์ซีกหนึ่ง
เครียดมากจนไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปแล้ว
นำอาหารมาเสียบไม้รวมทั้งสิ้น
ไม้ภายในเวลาสามนาทีครับ
จะได้โบนัสเท่าไร